คุณผู้ชมครับตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเต็มนะครับจากพายุวิพานะครับ
แม้ว่าตอนนี้จะสลายตัวไปแล้วแต่ยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ครับถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนตกเลย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวใต้ต้องระวังก็คือการออกเดินเรือนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นลมยังคงแรง
มีแนวนมว่าจะแรงต่อเนื่องแบบนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ความแปรปวนสภาพอากาศแถวบริเวณทะเลจีนใต้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
นี่คือการเคลื่อนตัวของพายุวิพาในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
มีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียร์แล้วก็ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เข้าสู่ภาคเหนือนะครับตอนนี้สลายตัวที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนจากการสลายตัวก็เข้าสู่ภาคกลาง
ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับก็มีฝนตกกระจายตัวเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนี้จุดที่จะต้องรับผลกระทบจากเรื่องของฝน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับเพราะว่าตอนนี้
พายุที่มีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าไปสู่ศูนย์กลางในนี้
สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระแสลมตอนนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับถ้าหากเราดูกระแสลม

ก็หมายความว่ามีสัญญาณการก่อตัวของพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
นี่คือการคาดการณ์ฝนนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
สังเกตว่าภาคเหนือฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ภาคกลางก็มีการกระจายตัวเยอะนะครับ
ส่วนใหญ่เน้นในบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ปีกตะวันออกก็แถวบริเวณจังหวัดที่ติดกับประเทศลาวซะส่วนใหญ่นะครับ
รวมไปถึงภาคตะวันออกมีฝนกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
ไปดูช่วงค่ำครับยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
ฝั่งที่ติดกับลาวหายไปเยอะส่วนในพรุ่งนี้ในช่วงสายนะครับ
ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเป็นหลักนะครับภาคเหนือลดลง
แล้วก็มีพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาวอยู่บ้างนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่อยู่บริเวณตอนกลางต้องเตรียมรับมือแล้วนะครับเพราะว่า
มีโอกาสเจอฝนตกต่อเนื่องเนื่องจากพายุที่มีการก่อตัวขึ้น
เป็นอย่างไรพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ